โค้งสุดท้ายจะถึงการเลือกตั้งแล้วแต่ว่านโยบายของพรรคต่างๆ
ที่เกี่ยวกับพี่น้องแรงงานจะมีอะไรบ้างเพราะวันนี้วันสำคัญ
วันแรงงานแห่งชาตินั่นเองนะครับติดตามการวิเคราะห์นะฮะ
จากอาจารย์สุภาพคลิกขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ
ครับ วันแรงงานที่อื่นเขาลดคนที่นี่เพิ่มคนฮะ
วันนี้วันแรงงานราชการไม่หยุด เอกชนหยุดถนนก็โล่งหน่อย
วันแรงงานปีนี้มีขึ้นก่อนจะมีการเลือกตั้ง สิบสี่ วัน
ฉะนั้นเป็นวันแรงงานที่ เขาเอาวันแรงงานมาหาเสียงกันทางการเมือง
ที่จริงหาเสียงมาก่อนหน้านี้แล้ว เรื่องจะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ
เรื่องจะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำมีตัวเลขออกมาเยอะครับ
ขอดูตัวเลข ค่าแรงแรงงานขั้นต่ำที่ใช้ในปัจจุบันก่อน
ค่าแรงขั้นต่ำที่ขึ้นไปครั้งล่าสุดเนี่ย ขึ้นหลังจากพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจ
แล้วเป็นรัฐบาลคอสช ค่าแรงขั้นต่ำก่อนหน้าที่พลเอกประยุทธ์จะเข้ามาเนี่ย
ขึ้นในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ สามร้อยบาทต่อวัน
แล้วมาขึ้นเป็นสามร้อยยี่สิบแปด ถึงสามร้อยห้าสิบสี่
ไม่เท่ากัน แล้วแต่บางจังหวัด ฉะนั้นเท่ากับว่าแปดปีกว่าที่ผ่านมา
จนมาถึงวันนี้ มีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแค่ยี่สิบแปด
ถึงห้าสิบสี่บาท เฉลี่ยขึ้นปีละสองบาทห้าสิบสี่สตางค์
ถึงสี่บาทเก้าสิบสตางค์ เอาตัวเลขมาให้เห็นว่า
เพราะค่าแรงขั้นต่ำถูกอั้นไว้นานอย่างนี้ ผู้ใช้แรงงานทั่วไปที่ไม่ใช่แรงงานมีทักษะไม่มีฝีมือมาก
แล้วมีอัตรารายได้เท่ากับค่าจ้างขั้นต่ำเขาจึงลำบาก
ไม่พอได้เท่าไหร่ก็ไม่พอค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นตลอด
เราจึงได้เห็นตัวเลขที่เขาจัดว่าเป็นคนจน คือได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มขึ้น
ก่อนหน้านี้สิบสองล้านสิบสี่ล้าน เดี๋ยวนี้เป็นยี่สิบล้านคนแล้ว
ที่อยู่ในเข้าข่ายได้รับเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ก็รับเงินจากภาษีประชาชน แต่ว่า มีพรรคการเมือง
ที่เกี่ยวข้องและเป็นแกนนำรัฐบาลกลับนำไปหาเสียงหน้าตาเฉย
ไปปลาใสกับชาวบ้านว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
เขาเรียกว่าบัตรลุงตู่มั่งบัตรลุงป้อมมั่ง นี่
แล้วบอกว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลจะเพิ่มเงินใส่เข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมากกว่านี้
ไอ้เรื่องตัวเลขที่จะใส่เข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อันนี้ก็เกทับรับแหลกกัน
เมื่อพักนั้นให้เจ็ดร้อยอีกพักหนึ่งบอกผมให้แปด
อีกพักหนึ่งบอกผมให้พันอีกพักหนึ่งมาโครมเลยผมให้พันสอง
แล้วแต่ผีจะเจาะปากให้พูด แล้วแต่ยางอายและความละอายแก่ใจของแต่ละพรรค
ทีนี้ เรื่องนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ ก็เหมือนกัน นโยบายค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยบางพรรคบอกว่า
จะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อยบาทต่อวัน แต่บอกว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะ
แต่ว่าถ้าเข้ามาภายในปีเดียวจะมีค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อย บางพรรคบอกว่า
ถ้าได้เป็นรัฐบาลทันทีก็จะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยห้าสิบบาท อีกหลายๆพรรคก็มาแนวเดียวกันน่ะ
ท่านขับรถไป บนถนนเห็นข้างๆเสาไฟฟ้า
ก็เห็นขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเท่านั้นเท่านี้ มันก็เป็นความหวังของผู้ใช้แรงงานไงครับ
แต่จะทำได้แค่ไหน เพราะว่าองค์ประกอบมันเยอะ
แต่เอาเถอะจะขึ้นได้หรือขึ้นไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าวันนี้ขอฉายภาพให้ดูค่าแรงขั้นต่ำ ระหว่างประเทศเรา
กับประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ย เห็นตัวเลขเนี่ยมันต่างกันลิบเลย
ผมเห็นลมเปลี่ยนทิศเพื่อนผมเขียนในไทยรัฐ เขาเอามาเทียบเคียงกัน
เช่นเขายกตัวอย่างว่า สหรัฐเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำชั่วโมงละสิบห้าเหรียญ
ห้าเหรียญตอนนี้เท่าไหร่ล่ะสามสิบหก สามสิบเจ็ดบาทก็สี่ร้อยหกสิบบาทโดยประมาณ
วันหนึ่ง ร้อยยี่สิบเหรียญ ร้อยยี่สิบเหรียญก็ประมาณ สี่พัน
เยอรมนีชั่วโมงละ สิบจุดสี่ห้า ยูโร ก็สามร้อยหกสิบบาท วันหนึ่ง ก็ สามพัน กว่า
เอาอังกฤษอีกประเทศหนึ่งก็ได้ ชั่วโมงหนึ่งเขาได้สี่ร้อย
ชั่วโมงนี้เขาได้สี่ร้อย ฉะนั้น ถ้าเห็นแล้วเนี่ยมันต่างกันเยอะ
แต่ว่าเอามาเทียบเคียงให้ดูเฉยๆเราไม่อยากให้เห็นช้างขี้แล้วขี้ตามช้าง
เพราะในอีกด้านหนึ่งของเหรียญ
การขึ้นค่าแรงถ้าไม่คำนึงถึงปัจจัยสิ่งแวดล้อมให้รอบครอบ
ปัญหามันจะตามมาเยอะ ลองฟังคนในภาคอุตสาหกรรม ที่เขาเป็นฝ่ายนายจ้าง
เขาให้ข้อมูลยังไงฟังแล้วน่ากลัวนะครับ
คุณธนิตโสรัตน์ รองประธานสภาองค์กรนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทย

คุณธนิตย้ำว่า ยืนยันว่าการปรับค่าแรงต้องผ่านคณะกรรมการไตรภาคี
ที่มีการพิจารณารอบด้านเท่านั้น
สิ่งสำคัญที่ต้องมองที่ผลิตผลิตภาพแรงงาน
ถ้าชัดเจนการขึ้นค่าแรงก็จะเป็นไปตามฝีมือแรงงาน
อย่างกรณีพักหนึ่งบอกว่าขึ้นค่าจ้างสี่ร้อยห้าสิบบาททันที
เท่ากับปรับขึ้นทันทีวันละเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับ
อาจจะดูไม่เยอะแต่ถ้าเป็นต่อเดือน สองพันเก้าร้อยสิบ บาทถึง สามพัน
เอาแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ถามว่า ถ้าเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยจะรับไหวไหม
บางพรรคบอกว่าหกร้อยบาทแต่ขอระยะเวลาห้าปีเฉลี่ยปีละสี่สิบเจ็ดบาท
อันนี้ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีแต่บอกว่าเออมันยังพอหายใจได้
ถ้าปรับขึ้นทันทีเดือนละเก้าสิบเจ็ดบาทหรือเติบโตกว่า ยี่สิบเจ็ดจุดห้า
คำถามคือจะใช้ปัจจัยอะไรมาเป็นตัวตั้ง
แล้วประโยคสำคัญเขาว่าอย่างนี้
การปรับขึ้นค่าแรงระยะสั้นมันดีแน่
แรงงานมีเงินจับจ่ายใช้สอยเพิ่ม
แต่ต้องดูความสามารถของนายจ้างด้วยนะ
ถ้านายจ้างเขาแบบรับไม่ไหวสุดท้ายเขาก็เลิกจ้าง
พอนายจ้างเลิกจ้างอยู่ไม่ได้ ลูกจ้างก็ตกงานอยู่ดี
แล้วถ้าค่าแรงเพิ่ม มันจะยิ่งทำให้นายจ้างมองเรื่องการนำเทคโนโลยี เข้ามาใช้มากขึ้น

นี่คือมุมมองของการขึ้นค่าแรง ขั้นต่ำ ที่มันเป็นเหรียญสองด้าน
สรุปก็คือถ้าลูกจ้างอยู่ไม่ได้เนี่ย นายจ้างก็อยู่ไม่ได้
นายจ้างอยู่ไม่ได้ลูกจ้างก็อยู่ไม่ได้
แล้วถามว่าตัวเลขตรงไหนจุดไหนถึงจะพออยู่กันได้
นั่นแหละ เขาถึงบอกว่าให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการไตรภาคีสามฝ่าย
สามฝ่ายก็คือฝ่ายรัฐ ฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง
มาพิจารณากัน หาจุดเหมาะสม มีตัวเลขต่างๆที่อ้างอิง ฉะนั้นนักการเมืองพรรคการ
ถึงเวลามันทำไม่ได้แล้วก็ไม่รู้จะไปเรียกร้องกับใคร
เพราะคุณได้รับเลือกตั้งเข้ามาแล้ว
บางพักเนี่ยที่เคยหาเสียงไว้เมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ย
ว่าจะขึ้นค่าแรงเท่านั้นเท่านี้
นี่อยู่ในอำนาจมา สามสี่ ปีก็ยังขึ้นไม่ได้

หาเสียงคราวนี้ก็บอกจะกลับมาก็จะขึ้นอีก
คราวที่แล้ว ขึ้นไม่ได้ แล้วมาหาเสียงว่า
ขึ้นอีกมันก็แบบเดียวกันกับเรื่องค่าไฟนั่นแหละ
ที่ว่า อยู่ในอำนาจทำไม่ได้แต่พอจะหาเสียง

ตอนอยู่อันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้
เรื่องค่าแรงนี่ก็เหมือนกัน
ผมอยากให้คนที่อยู่ในกระบวนการแรงงาน
ฟังลึกฟังนิ่งฟังนาน
อย่าไปหลงลมนักการเมือง
แล้วเดี๋ยวมันจะมาช้ำใจกันทีหลังอีก
นี่คือขีดเส้นใต้ในเที่ยงวันแรงงานครับ

แหมสะท้อนได้แบบโอ้โหตรงดีนะฮะ
เรื่องของนโยบายเกี่ยวกับการช่วยเหลือพี่น้องแรงงานนะครับ